หกนาฬิกาสองนาทีแล้วคุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าไทยรัฐเข้มข้นกับข่าวสารกันนะครับ
เมื่อวานเกิดเหตุระทึกรถปอไฟไหม้
เกิดช่วงเย็นแล้วคนเขาแชร์ภาพกันในโลกโซเชียลแชร์คลิปน่ากลัวมากเลย

แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยสุขุมวิทเก้าสิบห้าทับ
แล้วไฟมันลุกลามไปติดตึกแถวที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงหกโมงเย็น
คนส่วนใหญ่กำลังเลิกงานแล้วก็อยู่ระหว่างเดินทางกลับบ้าน

แล้วคุณคิดดูถนนหนทางแถวนั้นรถเยอะใช่ไหมฮะ

เจ้าหน้าที่ต้องเข้าระงับเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ไฟนี่ลุกท่วมทั้งคันเลยสำหรับปอคันนี้นะครับ
ผู้โดยสารต่างหนีตายลงจากรถอย่างชุลมุน
โดยรถที่เกิดไฟไหม้ครั้งนี้เป็นรถเมย์ปรับอากาศ
สาย สี่สิบแปด ก็วิ่งระหว่างวัดโพท่าเตียน
สุดสายที่มหาวิทยาลัยบรามคำแหงสอง

แถวปากซอยสุขุมวิทย์เก้าสิบห้าทับหนึ่ง
รถเมย์ปอสาย สี่สิบแปด ที่เกิดเพลิงไหม้นี้
ใช้ระบบเครื่องยนต์สองระบบนะคุณ
ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วมากนะครับ
วอดทั้งคันภายในเวลาสิบกว่านาที
แล้วก็ลุกลามไปไหม้ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ริมถนน
อันนี้แหละเป็นเหตุที่ทำให้คนตกอกตกใจเลย
กลัวไฟมันจะลามเพราะว่าตรงนั้นเป็นตึกแถว
แล้วไฟมันโหมกระหน่ำแบบนี้นะครับ
รวมถึงยังลุกลามไปติดรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน

แล้วก็ตู้เติมเงินโทรศัพท์เสียหายไปด้วย
ดูคุณควันขโมงโฉงเฉงแบบนี้นะครับ
เรื่องต้นจากการสอบปากคำพนักงานขับรถ
ให้การว่าก่อนถึงจุดเกิดเหตุเล็กน้อย
มีควันขึ้นมาจากห้องเครื่องด้านหลังรถ

ไฟก็ลุกลามออกมาอย่างรวดเร็ว

จากนั้นให้บอกผู้โดยสารวิ่งลงจากรถทันทีนะ
ทุกคนก็กรูกันลงจากรถอย่างตกอกตกใจหนีเอาตัวรอดแล้วครับ

ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ครับ
และทางตำรวจต้องปิดการจราจรบนถนนสุขุมวิทย์ขาออกในจุดดังกล่าว
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เร่งระงับเหตุ
ส่งผลให้การจราจรบนถนนสุขุมวิทย์ทั้งเส้นติดขัดเป็นอย่างมาก
แล้วคุณดูสภาพของรถปอสายสี่สิบแปดที่เกิดเพลิงไหม้
โอ้โหวอดทั้งคันแบบนี้นะครับ